บอกว่า ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ครับนับจากวันนี้ไปอีกแค่ สาม วันเท่านั้น

นี่เราจะได้เห็นภาพแบบนี้อีกไหมคะเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าจะมีการกลับมาและก้มกราบแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ
แต่ว่ารอบนี้ยืนยันชัดเจนครับว่าไม่เพอร์เจอร์ครับ
การประกาศในครั้งนี้เนี่ยสามวันล่วงหน้าเท่านั้นนะฮะ

บอก ยี่สิบหก กรกฎาคมว่าจะกลับ สิบ สิงหา

แต่อีกสามวันเท่านั้นก็จะรู้แล้วครับว่า

แต่เจ้าตัวก็ย้ำชัดยืนยันหนักแน่นนะฮะ

อัพ ไอ จี Story ข้อความนี้ก่อนเลยครับ
อังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เก้าโมงเช้าณดอนเมือง
จะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ
แล้วมีรูปหัวใจสีชมพูครับ
หลังจากนั้นไม่นานครับอีกสตอรี่หนึ่ง
ต่อเนื่องย้ำชัดๆบอกว่าอะไร
เลื่อนไม่ได้ยกเลิกไม่เพอร์เจอร์นะจ๊ะ
อีโมจิอมยิ้มแก้มแดงแล้วมีสัญลักษณ์รูปหัวใจ
มือทำรูปหัวใจแบบนั้นนะครับ

จะกลับไทยเป็นครั้งที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ
หลังจากที่เลื่อนมาแล้ว สิบเก้า ครั้ง
และถ้าหากว่าไล่เรียงไทม์ไลน์ย้อนกลับไป
ในห่วงเวลาล่าสุดที่มีการประกาศว่าจะกลับประเทศไทยเนี่ย
ก่อนหน้านั้นคือ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณอุ้งอิ๊งครับได้ออกมาประกาศแล้วก็อวยพร
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของอดีตนายกทักษิณคือคุณพ่อ
อายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปี บอกว่าเป็นข่าวดีมากเลย
พิมพ์ไปก็มือสั่นน้ำตาจะไหลว่า สิบ สิงหาคมเนี่ย
คุณพ่อจะกลับประเทศไทยลงปลายทางสนามบินดอนเมืองนะครับ
ฮือฮากันเลยฮะ ยี่สิบหก กรกฎาคม วันคล้ายวันเกิดอดีตนายกทักษิณ
หลังจากนั้นถัดมาอีกสองวัน ยี่สิบแปด กรกฎาคม
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตครับอดีตนักการเมืองก็โพสต์ข้อความ
บอกว่าเกมพลิก ทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยน
และในเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าวนะครับ
ก็มีการแชร์โพสต์นี้ต่อ ก่อนที่คุณอุ๊งอิ๊งจะเข้าไปตอบคอมเมนต์สั้นๆว่าเพ้อเจ้อ
ถัดมาครับ ห้า สิงหาคม อดีตนายกทักษิณทวิตข้อความเองเลยครับ
ก่อนเก้าโมงแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที เป็นข้อความที่บอกว่า
ผมขอเลื่อนวันเดินทางกลับไทยจากวันที่สิบไปอีกไม่เกินสองสัปดาห์
วันเวลาจะแจ้งอีกครั้งหมอเรียกให้ไปตรวจร่างกายก่อนครับ
จากข้อความนี้ที่เห็นด้านขวาของหน้าจอเนี่ยนะครับ
เหตุผลที่ต้องเลื่อนคือหมอเรียกไปตรวจร่างกาย
และระยะเวลาก็คือเขยิบจากวันที่ สิบ ไปอีกไม่เกิน สอง สัปดาห์
และถ้ามาดูวันล่าสุดที่คุณอุ้งอิ๊งประกาศเนี่ยว่าจะกลับ ยี่สิบสอง สิงหา
นี่ก็ยังไม่เกินสองสัปดาห์นับจากวันที่สิบสิงหาที่เคยประกาศ
เอาไว้นะฮะว่าจะขอเลื่อนออกไปเนี่ยนะฮะ

ตอนเช้าเจ้าตัวทวิตบอกว่าขอเลื่อนกลับไทย

มีภาพที่อดีตนายกทักษิณและอดีตนายกยิ่งลักษณ์ภาพนี้

เดินทางไปร่วมงาน Happy Birthday
วยพรวันคล้ายวันเกิดสมเด็จฮุนเซ็นครับ
อายุ เจ็ดสิบสอง ปีที่กัมพูชานะครับ
แล้วก็ค้างคืนที่บ้านด้วยหนึ่งคืน
ไปถึงห้าสิงหาค้างหนึ่งคืน
พอหกสิงหากินข้าวเช้าอะไรเสร็จเรียบร้อยก็บินกลับ
แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่สุดแสนจะชื่นมื้นครับ
ถัดมาอีกประมาณสักสามวันจากหกสิงหา

แล้วก็มีลูกน้อยสองคนครับน้องทิธานกับน้องทาสินพาลูกไปฉีดวัคซีนครับ ค่ะ
สอบถามว่าเอ๊ะ เห็นภาพนี้แล้วเนี่ยเห็นบรรยากาศที่พาลูกๆไปฉีดวัคซีนน้องก็ทั้งร้องทั้งกระจองงอแงนะครับ
กำลังจะเตรียมตัวเดินทางไปหาคุณพ่อหรือเปล่า
คุณอุ้งอิ๊งตอบว่านั่นน่ะสิ

ส่วนตัวรู้สึกตื่นเต้นไหมนักข่าวถามต่อครับ
ที่จะพาลูกสาวลูกชายไปเจอคุณตาตา

คุณอุ้งอิ๊งบอกว่ายังมีเรื่องตื่นเต้นอีกเยอะ
ขอให้รอดูในวันนั้นที่ให้สัมภาษณ์
ถ้าจำไม่ได้ย้ำภาพนั้นย้ำเสียงนั้นอีกครั้ง

โอเคโอเคครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับ จะได้พา ขึ้นบันไดหน่อย
ขอขึ้น บันไดหน่อย ตื่นเต้นไหมคะว่าจะได้จะได้พาน้องพาสินไปเยี่ยมคุณตาแล้ว มีเรื่องตื่นเต้นอีกเยอะ
พี่ต่ายสิริวัลนักข่าวของเราสอบถาม

มีเรื่องตื่นเต้นอีกเยอะตอบแบบนี้นะครับ
และในวันนั้นก็คือวันที่คุณอุ้งอิ๊งพา

เดินข้ามตึกจากเพื่อไทยไปก้าวไกล

ภาพเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ

คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยก็พาลูกสาวลูกชายบินไปพบ

หลังจากนั้นก็มีภาพนิ่งที่ถ่ายกัน
ในรถหรูโรสรอยนะฮะ
มีคุณทักษิณมีคุณอุ้งอิ๊ง
แล้วก็มีลูกสาวอยู่ในภาพด้วย

แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมี

คุณทักษิณเนี่ยพาบรรดาหลาน

แล้วก็ลูกของคุณอุ้งอิ๊ง

จนมีคนแซวก็คือคุณอุ้งอิง

นี่นะฮะ พาไปกินไอติมด้วยครับ

หลังจากนั้นครับก็เป็นภาพที่คุณอุ้งอิ๊ง

ไปพบจักษุแพทย์ครับหมอตา

ค่ะก็เป็นการตรวจร่างกาย

นับจาก สิบสอง สิงหาถึง สิบห้า สิงหาเนี่ย
ก็จะมีภาพความเคลื่อนไหวที่อยู่ต่างประเทศ

มีการโพสต์สตอรี่ความยาวประมาณหนึ่งนาที

แล้วก็เป็นภาพคุณทักษิณตั้งแต่สมัยหนุ่มเลยนะ

แล้วก็ครอบครัวภรรยา

เหมือนกับเป็นการเตรียมส่งสัญญาณ

จะมีการประกาศกลับไทย ยี่สิบสอง สิงหานะฮะ

จากชื่อเพลงจากเนื้อหา

จะมีความชัดเจนว่าประกาศอีกครั้ง
กลับไทย ยี่สิบสอง สิงหา เก้าโมง
ณดอนเมืองจะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ

ก็เก้าโมงเช้านี่เวลาเปิดประชุมหรือเปล่าคะ?
ช่วงเวลาใกล้ๆกันเลยครับไล่เลียงกันไปพอดีกันเลยทีเดียวเขาบอกว่า

ซึ่งการประกาศกลับเมืองไทย

ไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบีบีซีไทยเอาไว้

ไม่มีโรคเลื่อนอะไรใดอีก

ทีนี้แหมมันมีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงคุณผู้ชม

คำให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณ

สหรัฐอารับเอมิเรตไปสิงคโปร์นะคะ
ที่บอกว่ากำหนดการเดินทางกลับไทย

ไม่เลื่อนเดินทางอีกแล้วค่ะ

เพราะมีแผนเดินทางกลับไว้แล้ว
นายวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภา

อาจารย์วันนอประกาศโหวตเลือกนายก เขามาก่อนไม่ได้ตามมาทีหลังไม่ได้รอวันประกาศ ครับ
เดิมกำหนดกลับของคุณทักษิณคุณทักษิณว่าผมเนี่ย
กำหนดกลับของผมคือ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมใช่ไหม แต่รัฐบาลกำหนดให้วันนั้นเป็นวันหยุด
ผมก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่สิบสิงหาคมทีนี้มันมีประเด็นคุณคิง

มันมีคนไปดูเลิกดูยามให้บอก ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ยเป็นเลิกดีกว่าเป็นวันดี
ซึ่งผมไม่เชื่อนะ คุณทักษิณบอกผมไม่เชื่อนะอืม
แต่ไม่อยากขัดใจ อยากให้ทุกคนรักกันอยากให้บ้านเมืองสงบก็เลยเลื่อน

คนก็เลยเอ๊ะตกลงหมอให้ไปตรวจร่างกายอันนี้หมออะไร
แต่ว่าก็มีภาพที่ไปตรวจดวงตาจริงก่อนหน้า

ไม่แน่ใจก่อนเดินทางต้องไปตรวจเช็คอะไรบ้าง
ทีนี้ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่กลับมาวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมซะเลย
ล่ะก็เป็นวันเกิดของคุณอุ้งอิงอะ จะได้มาทันวันเกิดฉลองวันเกิดลูกไง คือเขาบอกว่าก็ที่ไม่ได้
กลับวันนั้นเป็นเพราะว่าเป็นวันเกิดลูกสาวนั่นแหละผมถึงไม่เลือกกลับ เอาก็ถ้ากลับมาวันนั้นก็นอนคุกไงจะได้ฉลองวันเกิดลูกเหรอ เพราะอะไรอะ อ๋อดังนั้นในวันนั้นก็เลยอาจจะขอใช้เวลากับ ลูกและ ครอบครัว เอ อ ก่อนที่จะเดินหน้ารับ ใช้คำว่ารับผิดชอบแล้วกันเนาะ
ในคดีที่มันเคยเกิดขึ้นในเมืองไทยที่ได้ถูกตัดสินออกไปแล้ว

ก็คือ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึงดอนเมืองปุ๊บเนี่ย

ก็น่าจะต้องมีการรายงานตัวพิมพ์ลายนิ้วมือ

เหมือนกับช่วงที่หาเสียงก่อนเลือกตั้งเลยแหละ
ว่าผมอายุเยอะแล้วคิดถึงหลานอยากอยู่กับครอบครัว
มั่นใจไหมว่าคุณเศรษฐาทวีสินจะได้เสียงสนับสนุนมากพอ
จากทั้งสสและสวให้เป็นนายกคนที่สามสิบของไทย เจรจา
คุณทักษิณตอบสั้นมากคิง แน่สิ ว่า อืม

ก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็คลิปในไอจี
ขณะที่คุณทักษิณอยู่กับหลานแล้วก็ลูกเขยทั้งสองคนด้วย
เขียนข้อความว่าคุณตาตากับสองเขย
วิ่งจับหลานที่สนามบินดูไบ
คราวนี้เรารอพร้อมรับตาตากลับบ้านกันนะคะ

นี่ค่ะนี่คือไอจีสตอรี่ของคุณเอมพินทองทา
ก็โพสต์เอาไว้เนี่ยสองเขย
กอดกันพ่อตากับลูกเขยทั้งสองคนนะครับ ค่ะ

หลังจากที่มีการประกาศล่าสุดจากคุณอุ้งอิง

เพราะว่ารับผิดชอบกำกับดูแลหน่วยงานยุติธรรมอยู่

อาจารย์รู้มาก่อนไหมเตรียมการยังไงบ้าง
และอาจารย์วิศนุเนี่ยมองดูแล้ว ยี่สิบสอง สิงหาเนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับเลิกผานาธีไหม

อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีครับ
ในฐานะกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรม
บอกว่ายังไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการนะ
แต่ถ้าหากว่าเอาเรื่องนี้ไปถามตำรวจ

เรื่องที่ว่าคุณทักษิณจะกลับไทย ยี่สิบสอง สิงหาเก้าโมง

แต่ส่วนตัวเนี่ยยังไม่รู้
ถ้าคุณทักษิณกลับจริงก็คงต้องบอกให้รู้อย่างเป็นทางการ
เขาอาจจะเตรียมบอกแต่ไปติดวันหยุดเลยบอกยังไม่ได้
ไม่แน่ใจว่าจะกลับวันที่ ยี่สิบสอง จริงหรือเปล่า

ว่าเขาดูเลิกยามอะไรหรือไม่
อาจารย์วิศนุก็บอกกับนักข่าวแบบนี้นะครับ

นั้นก็เหมือนกับผู้ต้องหาทั่วไปเลย
อาจารย์แจกแจงว่าทันทีที่เครื่องลง
เจ้าหน้าที่จะคุมตัวไปรับหมายขังที่สารดีกาแผนกคดีอาญา

ศาลตรงสนามหลวงนะครับ
จากนั้นก็จะนำตัวไปที่กรมราชธรรมเพื่อเข้าเรือนจำคลองเปรม
ก่อนเข้าเรือนจำก็ต้องตรวจสุขภาพ
ทุกอย่างเหมือนผู้ต้องหาปกติทั่วไปเลยครับ
อีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือการขอพระราชทานอภัยโทษ

ทักษิณกลับมาแล้วต้องติดคุกเนี่ย
จะสามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้เลยไหม
เขียนเองได้เลยไหมหรือว่าใครเขียนให้ได้บ้าง
อาจารย์วิศนุก็บอกว่าจริงแล้วเจ้าตัวจะเขียนก็ได้นะ
หรือว่าคู่สมรสคนในครอบครัวจะเขียนก็ได้
แต่ถ้าขอแล้วไม่ได้ต้องรออีกสองปี
ถึงจะมีโอกาสขอพระราชทานอภัยโทษครั้งใหม่
แล้วสองปีที่รอทำยังไงล่ะก็ต้องถูกจำคุกตามกฎหมาย
ปิดท้ายครับอาจารย์วิษณุบอกว่าไม่แน่ใจ
ว่า ยี่สิบสอง สิงหาจะกลับหรือเปล่าต้องถามเจ้าตัวนะ
ว่าเขาไปดูเลิกผานาทีดูเลิกยามอะไรหรือไม่
นักข่าวถามด้วยไงว่าอาจารย์วิษณุ ยี่สิบสอง สิงหาเนี่ย

แหมถามเหมือนกับอาจารย์วิศนุเป็นโหนเลยนะฮะ
อาจารย์ก็บอกว่าไม่รู้หรอกต้องไปถามเจ้าตัว
ทางด้านของตำรวจล่ะครับเตรียมการยังไงบ้าง

ที่สตชมีการประชุมเตรียมความพร้อมเตรียมแผน
ถ้าหากว่าอดีตนายกทักษิณจะกลับประเทศไทย
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้ช่วยผบตร.

กรณีที่อดีตนายกทักษิณจะกลับประเทศไทยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

กระทรวงยุติธรรมกรมราชธรรม
กองการต่างประเทศตม.
หน่วยต่อต้านก่อการร้ายสากล
กองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งและสอง
การรับตัวเนี่ยกางแผนในเบื้องต้นนะครับมิ้นคุณผู้ชม
คาดว่าเป็นจุดที่เครื่องบินส่วนตัวของอดีตนายกทักษิณจะลงจอด
จากนั้นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจะเป็นผู้รับตัวและทำบันทึกการจับกลุ่มตามขั้นตอน
ส่งตัวต่อให้กับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์คุมตัวขึ้นรถไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แถวสนามหลวงเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไป
นี่นะฮะก็จะเป็นขั้นตอนนะว่าถ้าหากว่าถึงเมืองไทยที่ดอนเมืองแล้วไปเส้นทางไหนต่อ
ข้อมูลไม่ต่างจากเดิมหรอกครับคือถ้า มาในเวลาราชการก็ไปตามขั้นตอน ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามาถึงนอกเวลาราชการแล้วเนี่ยก็ต้องคุมตัวพิเศษในสโมสรตำรวจ
แต่เขาบอกว่าเก้าโมงมาถึงก็ยังอยู่ในช่วงเวลาทำการของราชการนะครับ
มีรายงานล่าสุดว่าอดีตนายกทักษิณเนี่ยจะเดินทางออกจากดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
สิงหา แล้วไปพักที่สิงคโปร์ก่อน อยู่สิงคโปร์ สอง วัน และบินเข้าไทย ยี่สิบสอง สิงหาคมช่วงเช้า
โดยเครื่องบินส่วนตัวเลือกลงที่สนามบินดอนเมืองตอนเวลา เก้า นาฬิกา
ดังนั้นเราจะติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเกาะติดได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตลอดทั้งวันครับ